คุณโอ้โห อุ้ยทำไมฟ้ามืดครึ้ม

ซัก สวัสดีครับ

ชิลมากนะ ทำไมวันนี้มาแปลกเนี่ย ใช่ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอฮะ โอ้นี่ราย การ อะไรดู ดีๆ คุณอย่า แย่งงาน ดิฉันสิคะ จะแค่งานพี่ชิ สาไป แล้วเดี๋ยว คุณคุณมานั่งอยู่ในป่าชงป่าช้าอะไรตรงนี้ เออ เออ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมจะ
พาทุกคนไปคาเฟอีน ฮะคาเฟ่อ่าถูกต้องครับ ฮะ
ขอบคุณที่แก้ให้ จะพาทุกคนไปคาเฟ่สุดหลอน และนอก ขอบคุณครับ เออ
แอบหลอนเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่คือบรรยากาศของคาเฟ่เปิดใหม่สุดชิคที่มีชื่อว่า Old School แปดสิบแปด
ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเพราะคาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเอง
คาเฟ่แห่งนี้ได้นำเอาโรงเรียนอนุบาลร้างมาปรับปรุงภายในใหม่พร้อมทำความสะอาดและตกแต่งให้ภายนอกและภายในสวยงาม
แต่ยังคงความเก่าของบางมุมเอาไว้เพื่อให้ได้กลิ่นอายของความเป็นโรงเรียนเก่าเหลือไว้
ซึ่งแต่ละห้องของคาเฟ่แห่งนี้จะมีการวาง story ไว้หลากหลาย เพื่อให้ลูกค้าที่เข้ามาได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั่นเอง
นับว่าเป็นไอเดียการทำคาเฟ่มิติใหม่ที่เฟี้ยวฟ้าวเสียจริงเลยนะครับ
ถ้าเมื่อกี้ยังร้อนไม่พอ เราขอแนะนำให้ทุกคนไปจิบกาแฟ และปาชากันดีกว่าครับ
อุ้ย จิบกาแฟไปก็เสียวสันหลังไปเหมือนกันนะครับ
เพราะปกติเราจะจิบกาแฟในบรรยากาศสวนสวยๆกันใช่ไหมล่ะครับ
แต่นี่เราต้องมานั่งจิบกาแฟข้างเมนเฮ้ยแถมได้ชมบรรยากาศของป่าช้าไปด้วย
มันช่างเป็นอะไรที่แปลกใหม่และชวนขนหัวลุกยิ่งนักที่
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองซึ่งคาเฟ่แห่งนี้
ถูกสร้างและตกแต่งในแนวคิดที่ไม่เหมือนใคร
เพราะอยากสร้างความแตกต่างออกไปเจ้าของจึงนำภาพวาดผีชนิดต่าง
มาประดับตกแต่งร้านให้มีความหลอนเหมือนป่าช้าใครอยากสัมผัสความหลอนของคาเฟ่ป่าช้าก็มาได้
จ๊ะรับรองว่าคุณจะหลอนไม่รู้ลืมแน่นอน